ไปเริ่มดูเรื่องของฟอสกับสปายที่ถูกคนวงการฆ่าแล้วก็เป็นมือฆ่าเลยครับกับเรื่องของเสียอ้วน
ล่าสุดจับได้แล้วนะครับที่กัมพูชาระหว่างที่จะหลบหนีเข้าไปที่เวียดนามตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งตัวกลับมาที่ประเทศไทยครับ
นี่เลยเป็นภาพล่าสุดของเสียอ้วนก็คือการจับกลุ่มนายปัญญายิ่งดัง
หรือว่าเสียอ้วนนะฮะเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดียิงฟอสกับสปายที่บริเวณลานจอดรถหน้าเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
ก็เป็นภาพที่ถ่ายไว้เมื่อวานนี้นะครับ
อ้วนถูกจับกลุ่มได้ที่จังหวัดปรายเวงของกัมพูชาแล้วก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะอิดโรยพอสมควร
ก็สังเกตจากใบหน้าในรูปถ่ายที่เราได้มานะครับ
หลังจากการจับกลุ่มพลตำรวจเอกสุชาติธีมรัฐสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ
ก็เข้าไปพูดคุยกับตำรวจระดับสูงในประเทศกัมพูชา
แล้วก็จะเป็นคนเดินทางไปนำตัวเสียอ้วนจากกัมพูชา
ก็น่าจะบ่ายของวันพรุ่งนี้
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวปิดคดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
มีบรรยายงานข่าวจากทีมสืบสวนของเจรตำรวจ
บอกว่าทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสาแก้วได้คุมตัว
โดยทั้งสามคนให้การรับสารภาพว่าเขาเป็นคนช่วยเหลือเสียอ้วนพาหลบหนีออกจากประเทศไทย
ซ่อนตัวที่กัมพูชาผ่านทางชายแดนด้านอำเภอครองหาดจังหวัดสาแก้ว
โดยมีชาวกัมพูชาชื่อในเลียงเป็นคนรับตัวต่อไปอีกทอดหนึ่ง
อ้วนมีเงินติดตัวไปสามแสนนะคุณผู้ชม
ไม่ได้มีเงินถึงเจ็ดล้านตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่า
เสียอ้วนมีการเบิกเงินสดไปเจ็ดล้านบาทเพื่อทำเรื่องนี้แล้วก็ติดตัวหลบหนีไปนะครับ
โดยจุดที่เสียอ้วนถูกจับเนี่ยห่างจากจังหวัดสะแก้วไปสักประมาณหกร้อยกิโลเมตร
แล้วก็ต้องใช้เวลากว่าสิบชั่วโมงในการคุมตัวเดินทางกลับมาอย่างฝั่งไทย
เพราะว่าจุดนั้นอยู่ชายแดนไปทางของเวียดนามแล้วนะครับ
แล้วก็น่าจะมาถึงชะแดนของบ้านครองลึกจังหวัดสาแก้วอีกไม่นาน
รายงานข่าวว่ายังไม่มีการประสานเรื่องการควบคุมตัวเสียอ้วนจากกัมพูชามาที่สภครองลึก
ตอนนี้ที่สภครุฑเองก็ยังไม่มีการเตรียมการรับตัว
เพราะว่ายังต้องรอคำสั่งว่าจะมีการควบคุมตัวเส้นทางใดเป็นรถ
หรือว่านำตัวขึ้นเครื่องบินกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ
ทางด้านของนางวันเพ็ญนาเมืองรักแม่ของน้องสปาย

หลังจากที่คุณแม่รู้ว่าจับตัวเสียอ้วนได้แล้วเนี่ย
แม่บอกว่าชาตินี้ชาติหน้ายังไงก็ไม่ขออโหสิกรรมให้
และไม่ต้องการให้เสียอ้วนมาขอขมาแต่อย่างใดด้วย
เพราะว่าครอบครัวนั้นเจ็บช้ำกับการกระทำของเสียอ้วนจนเกินจะให้อภัย
ตอนที่รู้ว่าตำรวจจับตัวเสียอ้วนได้ก็ดีใจ
และอยากที่จะให้ดำเนินคดีกับเสียอ้วนให้ถึงที่สุด
ให้ได้รับโทษประหารชีวิตตายตามน้องทั้งสองคนไปค่ะ
ส่วนทางด้านของนางจอมศรีชมพูพื้นแม่ของน้องฟอสก็พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเหมือนกันนะคะว่า
ที่ผ่านมาครอบครัวเนี่ยนอนหลับไม่เต็มตื่นเลยหลับแทบจะไม่ได้เลย
แม้ว่าส่วนตัวจะไม่ขอจองเวรใดกับการกระทำของเสียอ้วน
แต่ก็เชื่อว่าผลกรรมคงจะทำให้เสียอ้วนเนี่ยต้องชดใช้อย่างรุนแรงแบบเดียวกับที่ทำกับน้องฟอสลูกชายของเธอ
ครับส่วนเฟซบุ๊คของพี่สาวของฟอสเองก็ได้โพสต์ข้อความหลังจากทราบข่าวว่าเสียอ้วนถูกจับได้แล้ว
แล้วก็ใกล้จะถึงวันคล้ายวันเกิดของน้องฟอสด้วยว่า
ต่อจากนี้ขอให้สู่สวรรค์ชั้นฟ้าอย่าห่วงอะไรรักเธอมากนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะฮะเราก็ต้องรอติดตามอยู่ว่าจะสามารถนำตัวเสียอ้วนนั้นกลับมาที่ประเทศไทยได้
เมื่อไหร่แน่นอนเราจะได้รู้เรื่องราวความจริงทั้งหมดจากปากของเสียอ้วนว่าทำไปทำไม
เหตุจูงใจอะไรถึงทำให้ต้องไปลงมือฆ่าทั้งสองคนณจุดนั้นนะครับ